สลับมาดูเรื่องนี้กันหน่อยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ
เย็นๆวันเสาร์แบบนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากครับ
เครือข่ายอัจฉริยะจัดการพลังงานสะอาด
พร้อมกับความมุ่งมั่นในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ
ตอบโจทย์ความต้องการด้านพลังงาน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ
หรือระบบบริหารจัดการอาคารด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะค่ะ
ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้อากาศบริสุทธิ์ประหยัดพลังงาน

ซึ่งระบบนี้จะประกอบไปด้วยเทคโนโลยีอัจฉริยะ สี่ ประเภทได้แก่
ระบบบำบัดอากาศเสียพร้อมลดภาระการทำงานเย็นของระบบปรับอากาศ
ระบบไอออนกำจัดเชื้อโรคในอากาศ
ระบบควบคุมเครื่องปรับอากาศไร้สายอัจฉริยะ
และระบบตรวจจับและส่งข้อมูลไร้สายอัจฉริยะ

เพราะสามารถเลือกใช้แหล่งพลังงานที่คุ้มค่า
ในเวลาที่ต้องการอย่างมีประสิทธิภาพ
เรื่องของการประหยัดพลังงานนี้อยู่ในใจทุกคน
เรื่องของเทคโนโลยีการประหยัดพลังงาน
ที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรมหรือภาคธุรกิจ
เรื่องของ Air Scrubber เป็นอีกอันหนึ่ง
ซึ่งผมคิดว่าได้รับการตอบรับที่ดีตรงนี้
เพราะว่าประหยัดพลังงานได้เยอะ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
จากการที่ใช้แอร์หรือเครื่องปรับอากาศ
ตรงนี้ก็มีผลตอบรับที่ดีครับ
อีกทั้งยังช่วยลดการ์ดเรือนกระจกช่วยลดภาวะโลกร้อน
มุ่งสู่กันเป็นองค์กรที่ปล่อยการ์ดคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ในอนาคต
ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน